ผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายของวอลเลย์บอลชายหาดชิงแชมป์เอเชียที่จังหวัดสตูลครับ
รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ
เอาชนะทีมจีนสามไป สองต่อศูนย์ เซต ยี่สิบเอ็ดต่อสิบแปด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า นะครับ
เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายไปพบกับทีมจีนสอง
ส่วนอีกคู่ทีมไทยสองนะครับธนรัฐาอุดมชวีกับรำไพพฤษนุ่มวงแพ้คาซัคสถานสองเซตรวดนะครับ สิบสาม
เอ็ด และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ตกรอบเช่นเดียวกับทีมไทยสามนะครับ
ก็คือภวรันจันทวิชัยกับทัศริดาสิงห์เชื้อนะครับ
ที่แพ้ไต้หวัน ศูนย์ต่อสอง เซต
รอบรองชนะเลิศในเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีนะครับ
และชมบันทึกการแข่งขันทางไทยรัฐทีวีได้เวลา สองนาฬิกาครับ